มาดูเรื่องของพึ่งและน้ำพึ่ง
วันก่อนน้องปุ้ยอุดหนุนทีมงานในห้องคอนโทนไป

ก็ดีค่ะข้นดีอร่อยดีอะไรก็ดี

พอแล้วเดี๋ยวจะไม่ดี

แต่ว่าพี่คนนี้เขาบอกว่า
หาน้ำพึ่งจากรังพึ่งยังไงให้หาได้อีก
เพราะบางคนเนี่ยตอนไปเอาต้องเผาไง

ท่านเรืออากาศตรีสุริยาศรีสมพงศ์หรือจ่าโย่ง
โย่งเป็นทหารอากาศสังกัดกองบินหนึ่งโคราชนครราชศรีมาเนี่ยนะฮะ
ใช้เวลาว่างหลังเลิกงานนะครับนะฮะหลังเลิกงานนะครับ
ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ด้วยพากันออกล่าเก็บน้ำพึ่งหลวง
เพื่อเอาไปขายสร้างรายได้จาโย่งเล่าบอกว่า
โอ้โหทุกแรงคุณนักข่าวช่วงมีนาคมถึงเมษายนเนี่ย
ไปจนถึงต้นพฤษภาคมเนี่ยนะฮะเป็นช่วงที่ออกหาน้ำพึ่งป่าจากรังพึ่งหลวง
ก็ไปตามป่าละเมาะป่าชุมชนแถวชาญเมือง
รวมทั้งพื้นที่รกร้างของเอกชนที่เขาไม่หวงไม่ห้าม
แล้วขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะคือเคล็ดลับจะใช้ครบควัน
คุณผู้ชมฮะนี่นี่ได้มาแล้วนะฮะทำจากใบไม้แห้งคลุมด้วยใบไม้สด
เวลาจุดนะควันมันจะออกใช่ไหมพึ่งมันจะบินหนีใช่ไหม
ไฟไม่ลุกใช่ไหมคราวนี้ล่ะเก็บน้ำหวานได้เหนาะเลย
เดี๋ยวมาฟังพี่เขาเล่าว่าวิธีการที่ละเอียดละเอียดเนี่ยนะเผื่อใครจะไปทำนะ
เอามาดูจ่าโย่งนะเคล็ดลับของจ่าโย่งที่เขาบอกว่าจะได้เก็บน้ำผึ้งได้หลายๆรอบโดยการใช้คบควันเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ
อาจ่าโย่งเชิญฮะ น้ำสวยครับน้ำสวย
ทีนี้วิธีการเก็บของเรานะผึ้งหลวงนะครับ เราจะไม่เก็บทั้งรังนะครับ
ไม่เก็บทั้งรัง คือเราจะเก็บเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำหวานนะครับ
เดี๋ยวจะมีภาพให้เห็นนะครับเก็บเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำหวาน นะครับ
ส่วนรังตัวอ่อนเนี่ยเราจะไม่เก็บนะครับ
เพราะว่าเราจะให้มัน ขยายพันธุ์ต่อนะครับ
ตัวอ่อนขยายพันธุ์ต่อแล้วก็สามารถเก็บน้ำหวานได้อีกรอบหนึ่งนะครับ
เป็นรอบที่สองหรืออาจจะเป็นรอบที่สามนะครับ เราจะไม่เก็บรังผึ้งนะครับ
เก็บเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำหวานนะครับ จ่าโย่งบอกต่อด้วยบอกว่า
การเก็บน้ำผึ้งป่ามันไม่ได้ง่ายทุกครั้งหรอกเพราะว่าครั้งไหนไปเจอ
รังไหนดุก็ต้องวิ่งหนีกันคนละทิศคนละทางเหมือนกัน
เพราะว่าโดนพึ่งต่อยฮะก็ฝากถึงคนซื้อนะปุ้ย
ซื้อเนี่ยน้ำผึ้งแท้เนี่ยขวดละสามร้อยถึงสี่ร้อย
ถือว่าไม่แพงแล้วนะอย่าไปต่อราคาเขา
ถ้าหมดจะซื้ออีกอร่อยมาก รับปากแล้วนะเออนะฮะ
สามร้อยห้าสิบเนี่ยแต่ฤดูกาลจะเก็บได้ประมาณพันขวดนะ
ต่อหนึ่งฤดูทำให้ในแต่ละปีมีรายได้
ขอโทษขอโทษขอโทษขายน้ำผึ้งนะฮะ

กว่าสามแสนบาทครับโอ้โหไม่ธรรมดาทีเดียวนะฮะ
ส่วนใครที่มีรังพึ่งหลวงนะครับแล้วก็อยู่ในบริเวณบ้านเนี่ย
อยากจะให้ไปช่วยกำจัด ยินดี ให้ บริการเลยไม่ ดุมาก ไม่ต้อง
แล้วก็สนใจจะซื้อน้ำผึ้งป่าของแท้นะครับ
ติดต่อได้ที่เบอร์ของน่าจะเป็นเบอร์จ่าย่งนั่นแหละ
เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเชิญแคปตามอัธยาศัยครับ